มีคลิปเตือนภัยค่ะอยากให้ดูคลิปนี้
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอมนะคะ
แต่ที่แน่นะคะชาวเน็ตเขาตั้งคำถาม
จำวัดไม่พออยากจำคุกด้วยใช่ไหม
เนี่ยคุณผู้ชมคลิปนี้ค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่
ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าย่านมีนบุรีนะคะเห็นไหมคะ
หลวงพี่แกเข้ามาแล้วเข้ามาสักพักหนึ่งปิดแมสด้วย

ก๊อฟพี่เบิร์ตดูออกไหมว่าแกตั้งใจ
หยิบมือถือสองเครื่องที่อยู่บนโต๊ะโต๊ะนั้นน่ะ
คุณผู้ชม ท่านก็ดูหันรีหันขวางอยู่นะ
ค่ะดูรัดเราอยู่นะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเดินอ้อมมา
แล้วเห็นว่าคนในร้านเนี่ยไม่มีไงเห็นไหม

แล้วปรากฏว่าสักพักหนึ่งคุณผู้ชม
จะเห็นว่าหลวงพี่เนี่ยฉกไปเลยนะคะทั้งสองเครื่องเลย

อยากรู้เป็นพระจริงหรือพระปลอม เพราะ ผมยาวเกินไป อืม ฮะ นั่นสิ คะ นี่ไง เออเออก๊อฟตั้งข้อสังเกตได้น่า สนใจ
คือถ้าเกิดว่าเป็นพระปลอม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพระจริงเนี่ยคุณกลายเป็นสมณเพศมาเป็นโจรนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องเป็นพระหรอกค่ะ
ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้ออย่าคิดว่าคุณจะถือได้เลยนะ

ข้อไหนนะคะลักทรัพย์ อธินาธานาใช่ไหมคะ ลักทรัพย์เนี่ย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ในร้านขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าย่านมินบุรีค่ะ
นำคลิปนี้มาโพสต์พร้อมกับข้อความระบุบอกว่า
ไม่ทราบว่าหลวงพี่เขามาทำธุระอะไรในร้านขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า
แต่ช่วงที่หลวงพี่เดินเข้ามาในร้านบังเอิญไม่มีคนอยู่
หลวงพี่แกก็เลยถือโอกาสแอบหยิบมือถือไปสองเครื่อง

ล่าสุดทางร้านกำลังตามหาตัวหลวงพี่ท่านนี้อยู่
คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะหนึ่ง
อยากให้ตรวจสอบว่าพระนี้เป็นพระจริงพระปลอม
คือแล้วทำไมไม่มีคนอยู่ในร้านเลย

นั่นสิคะร้านใหญ่ด้วยนะ เลยนะ